คุณผู้ชมคะเคยซ่อมรถกันไหมคะ

ผมเคยหลักสัปดาห์นี่ก็เครียดแล้วนะ

อันนี้อดทนรอมาหกเดือนค่ะ

ฮึผมเอาละ

คือทำไมมันเป็นแบบนี้คะคุณผู้ชม

เอารถไปไว้ที่อู่ที่ชนบุรี
แล้วก็เลยเอาคลิปเอารูปเนี่ยมาโพสต์เฟซบุ๊กนะ

คือคือเขาถามเลยคิดว่ารถราคาสามบาท
เออจากรถคันแบบเป็นแสนเป็นล้านอะสามบาท
ทนรอมาหกเดือนตอนแรกบอกว่าสามวันเสร็จ
แต่นี่รอมาหกเดือนแล้วค่ะ

แล้วก็ถอดหน้ารถกล้องหน้ารถไปด้วย

ก่อนเข้าเป็นแบบนี้หลังซ่อมเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คลิปวีดีโอแล้วก็รูปภาพนิ่งให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะ
แล้วมีเจ้าของรถอีกคนนึงโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกัน
บอกว่ารอรับผลกรรมเลย
ส่งรถไปทำแค่กระจังหน้าแต่จอดทิ้งไว้เป็นสองเดือน
เลขไมค์รถขยับขึ้นอีก สามพัน กว่าโล

เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารออะไหล่จริงคือเขาขับรถวนรออะไหล่เหรอคะ?

หรือว่าเข็มไมค์มันเสียมันขึ้นไปเองของมัน

คือพอถามว่าเอารถไปทำอะไรก็ไม่ตอบกลับนะ
คือเหมือนกับแบบโทษโทษลูกน้อง

ไปดูที่โกดังนั้นน่ะไปดูที่อู่หน่อยอุ้ยที่อู่นี่มีกระบะจอดอยู่เพียบเลยนะ
แล้วก็มีเจ้าของรถที่เคยเอารถมาซ่อมที่อู่เนี้ยเดินทางมาจะถามข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไร

ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นผู้เสียหาย โอ้โห

ทำไมรถถึงยังซ่อมไม่เสร็จและทำไมรถฉันไม่เหลือเขาเดิมเลย

คุณสุภรัตน์บอกที่เปิดเผยเรื่องราวนี้ก็เพราะต้องการจะรู้สาเหตุว่า

และยังมาตกใจเพิ่มอีกว่าอ้าวไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะ
มีคนที่ส่งซ่อมกับอู่นี้โดนเหมือนกันเลย
ก็เลยรวมตัวมาทวงถามอยากจะได้รถคืนครับ
นี่มันอู่ซ่อมหรืออู่ชำแหละนะฮะคนที่เอารถมาซ่อมก็ถาม
ทีนี้นายอำเภอเมืองชมบุรีฮะนายอำเภอสุคลสุวรรณศักดิ์สินพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับ
นำกำลังเข้าตรวจสอบอู่ดังกล่าว
ตรวจสอบว่าดำเนินการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือไม่

แล้วเอาชิ้นส่วนเอาอะไหล่ของรถคันที่เอามาซ่อม

ยังไม่เจอใครแสดงตัวว่าเป็นคนรับผิดชอบอู่นี้นะ
ทีนี้ก็เลยต้องอะใครอยู่ที่อู่บ้างอะ

แล้วเดี๋ยวต้องเอาตัวเจ้าของรถผู้เสียหายทั้งหมด

ซึ่งทางอำเภอเขาทำรายละเอียดไว้แล้วนะ
ใครที่เอารถมาซ่อมที่อู่นี้รถเสียหายยังไงบ้าง
เดี๋ยวต้องประสานกับตำรวจตามตัวเจ้าของอู่มาดำเนินการ
ตามกฎหมาย แล้วต้องชดชดใช้ด้วยนะ โอ้โฮ
อย่างหนึ่งคือค่าเสียประโยชน์จากการใช้รถ
ความจริงต้องขับรถคันนี้ไปทำงานใช่ไหมฉันต้องไปเช่าแท็กซี่
ฉันต้องไปจ้างแท็กซี่ต้องไปเช่ารถอะไรแบบนี้